ของเสียแป้งนาโนตค่ะคุณผู้ชมค่ะนักโทษคนสำคัญที่หนีคดีจาก
เรือนจำนครศรีธรรมราชแล้วก็มีการจับกุมตัว
ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่มอีกสองคนนะคะก็คือบิ๊กกับปอย
นะคะแล้วก็มีรายงานบอกว่าวันนี้เนี่ยมีการ
คุมตัวบิ๊กกับปอยไปฝากขังสารผลัดแรก

ก็มีการสอบปากคำด้วยตัวเอง

เค้นสอบเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะ

จะนำตัวนายจักรีแป้นน้อยหรือว่าบิ๊ก
และนายจีรวุฒิชมศรีหรือว่านายปอย

นักโทษคนสำคัญหลบหนีจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เป็นการพาตัวไปด้วยท่ามกลางการคุ้มกันที่แน่นหนานะคะ
แล้วถ้าสังเกตจะเห็นว่าสองคนก็มีท่าทีอิดโรยเห็นได้ชัดเลยค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสืบสวนภาคแปดคุมตัวสอบนะคะ
หลายรอบเลยเพื่อที่จะเค้นให้บอกที่หลบซ่อนตัวของเสียแป้ง
แต่ว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้าเพราะว่าตามรายงานบอกว่า
คนนี้ยังบอกตำรวจไม่หมดนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์

ก็ไปที่สพเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
เรียกตัวในปอยมาสอบปากคำด้วยตัวเอง
เพื่อเค้นหาที่ซ่อนตัวของเสียแป้ง
อันนี้ก็เป็นการสอบปากคำ
ก่อนที่จะคุมตัวทั้งสองคนฝากขังในช่วงสี่โมงเย็นนะคะ
หลังจากที่ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สอบปากคำในปอยตามรายงานบอกเกือบครึ่งชั่วโมง
ก็เปิดเผยบอกว่าได้ผลความคืบหน้าเป็นที่น่าพอใจ
แต่ว่ายังบอกอะไรไม่ได้ขอปิดไว้ก่อน
ปอยเนี่ยหลังจากสอบปากคำเสร็จ

แล้วก็ไม่เครียดเลยค่ะ

ทั้งคู่ก็บอกว่าไม่เครียดแล้วก็ยืนยันว่าไม่รู้ที่หลบซ่อนของเสียแป้งค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับ